ตลอดตลอด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

เรามาทำไมกันคะรายการคนอื่น งงเหมือนกันค่ะ
คือสองคนนี้คุณชนะคุณใบตองเข้าไปถ่ายทอดแข่งเรือยาวที่นนทบุรี

อืม วัน นี้เราก็ยึด รายการ กันก่อนนะคะอืม เรา ก็เลยต้องมา ทำ หน้าที่
คือเมื่อกี้เปิดรายการมาโอ้โหเต้นไม่แบบ
ไม่สุดตัวเลยเอา จริงๆคุณผู้ชมต้องยังไงคะ

อ่ามีดนตรีไหมดนตรีมา อ่า
มันค่อยเป็นตลอด มันต้องเป็นจังหวะจะโคนแบบนี้
ให้มันสนุกสนานกันไปใช่ไหมวันนี้ก็ ใช่ค่ะ
เรียกว่ามาในอีกหนึ่งรูปแบบ
แต่ว่าเรื่องกินเรื่องเที่ยวก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิม
ใช่ค่ะข่าวสารเราครบถ้วนอย่างแน่นอนนะคะ
มีทั้งสาระความบันเทิงจัดมาเน้นอยู่แล้ว
คุณชนะแล้วก็คุณใบตองเขาฝากเราสองคนมานะคะ

กีฬาเอเชียนเกมนั่นเอง สองพันสิบแปด ที่กรุงจาการ์ตา อินโดนีเซียค่ะ โอ้นะทัพนักกีฬาเนี่ยไปกันเยอะเลยคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลวอลเล่บอลตะก้อโปโลน้ำ
โอ้โหเยอะแยะมากมายหลากหลาย
แต่ว่าสิ่งสำคัญคือกำลังใจไงคะ
เราต้องส่งกำลังใจให้กับนักกีฬานั่นเองนะคะ
ว่าแล้วพี่นิวนาวเชียร์กีฬาอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
แต่ละกีฬาเนี่ยก็ถือว่ามีนักกีฬาที่เขาตั้งใจมุ่งมั่นฝึกซ้อม
เพื่อที่จะไปคว้าแชมป์คว้าชัยมาใช่ไหมคะ

แต่ว่าเอาเป็นกีฬาที่ที่ฉันชื่นชอบอะไรทางน้ำ

ส่งใจ นี้มาสไตล์สีฟ้าแบบนี้นะคะก็ต้องมาสไตล์แบบ
แหวกว่ายน้ำดำทะเลกันหน่อยแล้วกัน ค่ะ

มาคุณมาน้ำดิฉันก็ไม่แพ้กันดิฉันขอเชียร์นี่เลย

เดี๋ยวเหมือนจะไม่มีในเอเชียนเกมนะคะ

เออ จำผิด
ค่ะไม่แน่อาจจะบรรจุต่อไปในอนาคต

เชื่อว่าถ้าเกิดว่ามีกีฬาเรือยาวนี่นะคะ
โอ้โหประเทศไทยของเราเป็นแชมป์อย่างแน่นอน

ส่งกำลังใจให้ทัพนักกีฬาไทยกันหน่อยดีกว่า
สำหรับการแข่งขันเอเชียนเกมครั้งนี้นะคะ
หรือว่าจะเข้าไปแวะเวียนทักทายกันได้

พักหายใจหายคอกันก่อนดีกว่านะคะ
จะได้มาเปล่งเสียงเชียร์กันต่อในช่วงหน้า
แต่ช่วงหน้าเนี่ยไม่ได้เอานักกีฬามาให้คุณผู้ชมเชียร์
แต่เป็นคนดังที่ดังมากเลยในโลกโซเชียลนั่นเองนะฮะ
กับพลทหารคนนี้ทั้งหล่อทั้งเสียงดี
ไม่รู้ว่าจะติดต่อมาเป็นพิธีกรแทนคุณชนะหรือเปล่า

เอาใจคนรักผ้าไทยและผ้ายีนด้วยการทอผ้ายีนจากผ้าไหม

ใช่ค่ะรวมไปถึงนะคะที่ฉันจะพาคุณผู้ชมไปลงใต้ที่สุราธานีค่ะ
เมืองร้อยเกาะแต่ไม่ได้มีแค่เงาะอร่อยอย่างเดียว
เพราะว่าสุราธานีเขามีพิพิธภัณฑ์ปลาหินให้ได้ไปส่องกันอีกด้วยค่ะ
และต่อจากนั้นนะคะพาคุณผู้ชมไปตลอดหาร้านอร่อยที่จังหวัดระนองค่ะ
ที่นี่เป็นทั้งที่ถ่ายรูปเป็นที่สร้างรอยยิ้มแล้วก็เป็นที่กินด้วย
เรียกว่าที่เดียวจบครบเลยนะจ๊ะ
สักครู่เดียวกลับมาติดตามในตลอดข่าวสุดสัปดาห์จ้า